กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ขยะที่ไม่ต้องเป็นขยะอีกต่อไป
ภายหลังจากกรมควบคุมมลพิษได้มีการยกระดับซาเล้งและก็ร้านรับซื้อของเก่านะคะ
ให้มีศักยภาพในการคัดแยกขยะรวมถึงการที่จะดำเนินการในการดูแลขยะอย่างดี
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นด้วย กรมควบคุมมลพิษจัดพัฒนาศักยภาพของซาเล้งและก็ร้านรับซื้อของเก่านะคะ
เพื่อบริหารจัดการในการคัดแยกและก็นำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะต่างๆอีกด้วย
ทางด้านของนางสาวปริยาพรสุวรรณเกตรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวว่า
แนวทางในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางโดยจะมีซาเล้ง
แล้วก็ร้านรับซื้อของเก่าเข้ามามีส่วนร่วม
เป็นกลไกในการทำให้เศษพลาสติกแล้วก็บรรจุภัณฑ์ประเภทต่างๆจากบ้านเรือน
อาคารสำนักงาน แล้วก็แหล่งกำเนิดต่างๆ ถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์
แล้วก็เป็นวัตถุดิบในภาคอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้น
เพื่อทำให้ขยะต้องไม่ใช่ขยะอีกต่อไป
แต่ขยะต้องกลายเป็นทรัพยากรนะคะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
รวมทั้งเป็นการสนับสนุนนโยบายห้ามนำเข้าเศษพลาสติกในอีกสองปีข้างหน้าด้วยค่ะ
สำหรับซาเล้งและก็ร้านรับซื้อของเก่าเป็นกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญนะคะในธุรกิจรีไซเคิล
ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเก็บในการรับซื้อขยะต่างๆเหล่านี้แหละ
เพราะฉะนั้นการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มคนรับซื้อขยะเหล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ภารกิจนี้นะคะซาเล้งแล้วก็ร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยจะต้องมีการคัดแยกขยะแต่ละชนิดไม่ให้ปะปนกัน
ไม่ว่าจะเป็นแก้วกระดาษพลาสติกอลูมิเนียมทองแดงเหล็กนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าในการจำหน่าย
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดผลดีต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชนด้วย
ขณะที่นายกสมาคมซาเล้งค่ะได้บอกว่าอาชีพซาเล้งแล้วก็ร้านรับซื้อของเก่าในไทยเนี่ย
มีมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ ดังนั้นการยกระดับในเรื่องของการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ดีมาก
ถือว่าเป็นการผลักดันให้อาชีพนี้เกิดการพัฒนามากยิ่งขึ้น
ขณะเดียวกันการนำขยะมารีไซเคิลหรือว่ากลับมาใช้ใหม่
นอกจากจะช่วยลดปัญหามลพิษของขยะที่คับคั่งกันแล้วนะคะ
ยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะของการที่จะร่วมแรงร่วมใจในการดูแลมลพิษให้ลดน้อยลง
แล้วก็เพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ